จอมคุยกับจอมขวัญแชร์เรื่องราวน่าคุยตรงชัดเจนแต่กันเองกว่าเดิม
กับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ

เพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้มีสองท่านนะคะ
ก่อนที่เราจะได้คุยกันเราก็หาประโยชน์จากแขกรับเชิญแล้วเรียบร้อยนะคะ
เพราะว่าเขาเอาของกินมาให้เราค่ะ
ก็คือวันนี้ถ้าจะบอกบทบาทของแขกรับเชิญเนี่ยนะคะ
อดีตไหมไม่รู้เดี๋ยวถามอนาคตอดีตและปัจจุบันเขาดีกว่านะคะ
แต่ที่แน่วันนี้ที่เราจะคุยกับเขาแบบเป็นหลักเลยเนี่ย
ก็คือเรื่องของธุรกิจล่าสุดนี้ที่เขาอินมาก
อินจนแบบว่าไม่ทำอะไรแล้วแม่ทำอย่างเดียวกินอย่างเดียวนะคะ

อะไรก็ได้พี่เอา เอาที่พี่สะดวกใจ ได้หมดเลยค่ะ ใคร

เอาถามเรื่องอะไรก่อนดีนะเอาสุขภาพก่อน
สุขภาพกายเป็นไงบ้างคะทั้งสองท่าน

หลังโควิดคือน้ำหนักขึ้นหนักมาก
จริงเหรอ เรา เห็นหน้าอย่างนี้ตลอดนะ ใช่ กิน

ก็ไม่ใช่อย่างนี้ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ ณตอนนี้นะตอนนี้

จะมีช่อง YouTube กับธุรกิจชานม

เห็นตรง กันนะคะ เท่า นี้ก็ไม่ได้พักแล้วค่ะ
ตอนแรกเราควรจะนับว่ายังทำ YouTube อยู่ไหมยังเป็นยูทูบเบอร์อยู่ไหม
ไม่ได้ลงมาสองอาทิตย์แล้วนะ นั่นน่ะสิ
ฮะถามพี่เหรอคะ
แต่เจ็บป่วยเงี้ยเหรอคะอะไรวะเนี่ย การ เออ คือ มันอยู่ช่วงหัวเรียวหัวต่อใช่ไหมตอนนี้ที่ เราคุยกันอ่ ยู่ใช่ไหมคะ เปล่งปลั่ง เออ เออ ใช ใช่

คืออยากจะแบบแต่ก่อนคืออยากสมมติไปอยากไปหัวหิน
อะก็จะไปแล้วไปถ่ายคลิปให้คนดูใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้พบพอตอนนี้ปุ๊บจะไปหัวหิน
สายโทรศัพท์เข้ามีเรื่อง ให้คิด เออ
มีสถานที่ใหม่ไปเปิดดีไหมห้างโทรมาชวนเปิดไหม
แล้วคือแบบมันมีเรื่องที่ต้องทำตลอดเวลาค่ะ
ทำให้แบบ มันมันปล่อยวางไม่ได้ที่เราจะแบบไปมีความสุข อ่า

ครั้งสุดท้ายไปถ่ายงานโอ้โหวันนั้นโอ้โหยากมาก
คือบ่าย๒แล้วยังรับโทรศัพท์กันเคลียร์งานกันไม่เสร็จเลยค่ะ
มันจะต้องถ่ายซีนฉากพระอาทิตย์ตกดินอยากได้

พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วไอ้นี่สายเข้าบัญชีโทรมา
น้องซานแวดอย่างนั้นจะต้องจ่ายทำจ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ วิ่งไปเสร็จปุ๊บมา อ๋อ
กลับมาอีกทีพระอาทิตย์จะตกดินอีก

ไปขี้โอ้โหมันถ่าย ยากมากการมันต้องบอกเราทุกอย่างนี้เลยเหรอคะ มันถ่ายยากมากครับเออชีวิต มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเออ
ถ้าสมมุติดูจากสถานการณ์มันมันคือชีวิตมันเปลี่ยน

แล้วแบบอาจจะแบ่งเวลาไม่ได้ใช่ไหมที่ซานบอก อืม

มันเป็นการแบบเติมจิตวิญญาณลึกๆของเรา
เพราะว่าเราเหมือนเราเปิดโลกให้แฟนคลับ
เราได้ไปช่วยเหลือร้านที่เขาแบบเฮ้ยมีของอร่อยนะ
แต่ว่าไม่มีใครเล่าเรื่องให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็แบบไม่ได้รู้อะอันนี้สิมาลองกินให้ดูแล้ว
ลองชิมแล้วอย่าง นี้ใช่ไหมคะใช่ ใช่ตอนนี้มีร้านซาลาเปาเตาถ่านที่จากที่เยาวราชค่ะ
เขาชวนซายมาประมาณสี่เดือนละ ฉันยังไม่ว่างไปเลยค่ะ อ๋อ
ไม่ใช่ว่าไม่อยากแต่ว่า มันแบบจัดเวลาไม่ ได้จริงๆใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าไม่อยาก มันไม่ว่างใช่
ทีนี้สิ่งที่แย่งเวลาไปก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รักก็คือชานมใช่ไหมคะ
อันนี้ให้ซาเล่าให้ฟังดีกว่าว่ามัน กระทำต่อชีวิตหนูขนาดไหนคะ
ที่หนูไม่สามารถจะเข้าห้องน้ำได้ตลอดวัน ยังไงคะ
บางทีแบบเคลียร์งานก่อนอะไรเงี้ยแบบเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะแบบเออค่อยเข้าห้องน้ำพอพอจะเข้าอีกทีก็ไม่ได้ปวดแล้วอะไรประมาณ
ซานนะครับมันมันค่อนข้างจะเร่งเวลานิดนึง เพราะว่าเราตั้งเป้ากันไว้แบบเขย่งเขย่งเนาะว่าแบบ
อีกสักไม่กี่ปี สี่ห้า ปีข้างหน้าเราอยากทำให้ธุรกิจเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์ให้ได้ อื
อันนี้คือ ตั้งเป้าเขย่งเขย่งกัน วันแรกที่เราเริ่มทำเราจริงๆเริ่มโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ม อืม
คือเราสร้างจากครัวกลางก่อนเลย แล้วก็ค่อยไปหน้าร้าน อืม
คือปกติแล้วอะเขาจะต้องทำหน้าร้านก่อนใช่ไหมฮะแล้ว ก็ค่อยมาแบบขยายครัวกลางอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
เราไปแบบครัวกลางแล้วทุกวันนี้ครัวกลางก็แบบขยายสเกลต่อเป็นโรงงานเป็นอะไรต่อไปเลยครับ อืม
มันทำให้แบบแทนที่เราจะมีร้านชานม เรามีโรงงานอีกหนึ่งธุรกิจ อืม
ซึ่งมันเป็นก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งนอกจากร้านอาหารเหมือนกันอะไรเงี้ย ถ้าเชิญค่ะอาจารย์ว่า
เป็นสิ่งใหม่ที่พวกเราไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ไม่รู้มาก่อน
แบบตอนแรกยุ่งกับหน้าร้านใช่ไหมคะตอนนี้มีโรงงานละ มีฝ่ายผลิตมีโอ้โห
เป็นเรื่องใหม่ที่พวกเราไม่เคยมีประสบการณ์กันเลย
เรารีบเองหรือว่าธุรกิจมันมันผลักให้เราต้องรีบให้ทันเหมือนกับแบบโอกาสที่มันเข้ามา
มันโตเร็วซะจนเราก็แบบไม่กล้าจะดึงให้ช้ากว่านี้แล้วอะ
มันเกิดอัตราเร่งจากปัจจัยไหนคะ?
โอกาสด้วยค่ะพี่ขวัญ มีรุ่นพี่ธรรมศาสตร์ก็บอกว่าอยากเอาแป้งไข่มุกไปส่งออกที่อังกฤษ อ่า อ่
แล้วก็มีจีนติดต่อมาอยากซื้อแฟรนไชส์
หันมามองเฮ้ยแม่งตัวเราแม่งยังไม่พร้อมจะปล่อยแฟรนไชส์ให้ใครเลย

ถ้าเกิดว่าเราทำของออกไป

เราก็จะมานั่งเพ้อกันเฮ้ยทำยังไงให้มันดีที่สุดอะ

ต่อให้เราทุ่มไปทั้ง ทั้งหมดแบบเท่าที่เรามีอะ

เราก็เลยเลือกแบบชะลอ YouTube ไว้ใช่ไหมคะ

ทิเว่อกับวิ่งเต้นอยู่บ้างนะ
แทบจะอยากไปสยามไปกินเองเลย
ไม่มันไม่ใช่เรื่องไข่มุกบางทีแบบทำไมน้องต้องให้รอนาน
แทนที่แบบซื้อกลับบ้านเลยเอามาให้ลูกค้าเลยก็ได้

อะไรอย่างนี้ ใช่ครับ อืม อื ม

อ่าแต่จริงทำมาปีเสร็จ
เนาะมันก็ถือว่ามันมันก้าวไวมากใช่ไหมคะ

ก็มากไวมากๆกว่าที่คิด
อืม ตอนแรกตึกแถวที่เช่าครัวกลางคิดว่าจะได้อยู่สองปีพี่ขวัญ

จริงพี่นึกว่าเราเปิดเรื่องมาเราจะสนุกกันมากเลยนะ
คุณผู้ฟังคะถ้าสิ่งที่ได้ยินน้ำเสียงของการกับซานดูเศร้าสลดเศร้าสร้อย

คือมันเหมือนกับแบบอยากจะแก้ปัญหามันคิดตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ในส่วนของวันนี้ที่เราจะคุยกับเขาก็คือว่า
ส่วนใหญ่ที่เราคุยกับแขกก็คือช่วงโควิดเป็นอย่างไรบ้างคะ
ธุรกิจชานมของคุณ
ก็โควิดมันก็กระทบกันหมดทุกคนนะเนาะ
แต่ว่า เราพูดในแง่ที่ว่าเรามองโควิดในด้านดีแล้วกันครับ อืม

ผมก็เข้าใจว่าแบบหลาย ๆ คนก็เครียดนะ
เราก็แบบ ซานมันก็พูดว่าแบบเฮ้ยการถ้าสมมุติว่าเราทำแล้วเราเจ๊งอะ อืม
สุดท้ายเราก็กลับมาเหมือนแบบตอนที่เราเกิดมาปะวะ
เราก็ไม่เหลืออะไรอยู่ดีมันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
เจ๊งๆก็ไม่เป็นไรงั้นเราลุยไปดีกว่า
สู้กับมันให้ได้เอารอดเอาให้รอดให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็บอกว่าทุกคนอะมันเจอกฎเดียวกันหมด
ยังไงซะเราไม่ได้เจอคนเดียวไงเราก็เลยแบบอืม

โควิดก็เลยแบบ แป๊บเดียวไม่นาน
ก็เลยเปิดช่องทางขายออนไลน์ส่งทั่วไทยเลยครับ อื
เพราะว่าหน้าร้านเราก็ลูกค้าก็มาไม่ได้แล้ว
เราก็กลายเป็นว่าเราก็เปิดขายให้คนต่างจังหวัดได้กินของเราด้วยเลย
ตอนตอนที่ทำธุรกิจแรกๆนี่เราวางแผนขยายของเรา ไปในลักษณะไหนคะ
คือเราจะกินพื้นที่ที่ไหนก่อนแล้ววางแผนขยายต่อไปยังไง
แล้วโควิดมาเป็นตัวเร่งยังไงเพราะว่าเท่าที่ฟังการเมื่อกี้ก็คือแบบ
โควิดเร่งให้เราโตไวกว่าเดิมใช่ไหม
โควิดเร่งให้เราทำของที่ส่งไปรษณีย์ได้

ใช่เราก็เลยคลอดชานมขวดออกมา ในช่วง นั้น อืมอืม อืม
ตอนนั้นตอนที่แบบคลอดตอนโควิดนี่กลัวไหม

คือไม่กลัวแต่มันทำไม่ทันคนไม่พอ

ดีจังวะ สงสารตัวเองนี่นั่งทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย คือคน ไม่พอ

หลังจากนั้นก็แบบไปไปหารีบไปหาขวด
อีกสองสามวันก็แบบเออเตรียมพร้อมแล้วก็ขายเลย

เป็นโควิดมันก็เป็นเป็นอีกช่วงหนึ่งที่สนุกนะพี่ขวัญ
เพราะว่าเหมือนแบบพอประกาศจะประกาศพรกฉุกเฉินปุ๊บ
ไอ้นี่มันไปหาซื้อ ชุดที่นอนมาสิบอันไว้ในโรงงานเลย

น้องอันก็จะผลิตโดยนั้นแหละจะขายของให้ได้
คือไม่ไม่ใช่ว่าไม่กระทบแต่ว่าได้เตรียมรับไว้แล้วว่าถ้าเจอลักษณะแบบนี้
จะแก้ยังไงและจะฉวยโอกาสมันยังไง
ไม่ได้เตรียมรับเลยครับด้น สดตรงนั้นเลยฮะเอาเหรอ
ก็เรา คิดว่าแบบหน้าร้านมันขายไม่ได้เราก็ว่างอะครับไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงี้ย อืม
ไม่ว่างดิเก แต่ว่าแบบพระรามเก้าปิดตามห้างใช่ไหมคะ เออ
เพราะว่าห้างปิด รายได้หายไปหนึ่งสาขาแต่คน เท่าเดิมอืม อืม อ่า
แต่โชคดีมากคือเพิ่งเปิดมาเดือนเดียว
ก็โยกน้องไปไปแบบกระจายแต่ละสาขาก็ยังได้อยู่
เพราะว่าอีกสามสาขาเราอยู่ข้างนอกห้าง
เพราะว่าช่วงโควิดเขาก็กระทบกันหมดอะไรเงี้ย เราก็ถือว่าโปรช่วยลูกค้าไปอ่าอ่า
อะไรเงี้ยหน้าร้านก็ มียอดเลี้ยงครัวกลางเราก็มาได้โฟกัสมากขึ้น อืม
จนทุกวันนี้มันก็แบบเหมือนได้เจริญเติบโตเพราะโควิดด้วยส่วนหนึ่งครับ
ถ้าสมมติพี่ขวัญนับเอานับตั้งแต่มีนาแล้วกัน
มีนาเมษาพฤษภาคมเอาสามเดือนเนี้ยแรงๆหน่อย เนี่ยนะคะ อืม
ช่วงสามเดือนที่ว่านี้นี่เราเราลดคนไหมเรายอดขายลดลงไหม
รถน้องพาร์ทไทม์ค่ะพี่ขวัญ
น้องพาร์ทไทม์ที่มาช่วยชั่วคราวก็ตัดออกไป
แต่ว่าถ้าคนก็คือไม่ได้เลิกจ้างใครเลย

ตั้งใจ ตั้งใจ เพราะว่าถ้าเราเลิกจ้างเขาก็ไม่มีกินอะไรเงี้ยเรา ตั้งใจ
เราถือว่าเราเลี้ยงเอาให้แบบเราอยู่รอดเขาอยู่รอด
ตรงนี้ไม่ต้องกำไรก็ได้เอาแค่ แบบอย่างน้อยได้มีอะไรทำ อ่า
ได้แบบได้รอดกันช่วงนี้ก็พอแล้ว
แต่ทุกคนไม่ได้เดินทางก็เหมือนทุกคนก็พร้อมใจ
ได้เหมือนขอลดเงินเดือน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ อืมจ่าย เจ็ดสิบห้า อืม
ซึ่งก็ต้องโอเคดีกว่าตกงาน
เพราะทุกคนก็ไม่ต้องเดินทางมา ออฟฟิศ เล ยทุกคนอยู่ บ้าน ใช่ไหมคะอ่าอ่า เอ่อwork from home

เราก็ไม่ได้เงินเดือนจากจากธุรกิจนี้อยู่แล้ว

ยอดขายก็มันก็ drop ตามตามธรรมชาติของโควิดมันนะครับแล้วก็กำไรส่วนของกำไรมันจะน้อยอ่า
ลงเพราะว่าเราอ่าเขาเรียกอะไรอะ
สรุปก็คือเหมือนยอดขายพูดตรงก็คือไม่ไม่ได้ลด
แต่ว่า กำไรบรรทัดสุดท้ายลดลง อ่า
ให้คนที่ทำหน้าที่ส่งให้ใช่
คือลดในส่วนของกำไร
ยังมีอยู่ แต่ยอดขายก็คือไม่ลดแถมช่วงโควิดก็เพิ่มนิดนึงด้วย อ๋อ
เดี๋ยว มี อ๋อ ได้ค่ะ พอดแคสต์
เท่ากับว่าจริง ก็เรียกว่าไม่ได้กระทบอะไรเท่าไหร่เนาะ

แล้วก็หลังจากนี้ก็คือไปต่างจังหวัดด้วย

ตอนที่ เปิดขายเปิด วันแรก เปิด วันแรก เปิดวันแรก
Inbox ถล่มแบบถล่มมากเลยรับลูกค้าไม่ทันฮะ
มาตลอดเลยแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บเด้งเด้งเด้งเด้งเด้งตลอดเลย
คือไม่คิด ว่าจะคนทักมาเยอะขนาดนี้ ใช่ครับ
มีใครที่สั่งตั้งแต่มีนาคมแล้วตอนนี้ยังไม่ได้กินไหมคะ

คือถ้า ใครสี่คนนี้ทักมาคือแบบยอมจ่ายชดเชยเลย คือ
คือเขาไม่ทักมาสี่คนนี้หายอดไม่เจอเลยว่าเขาคือใคร
ใช่เหมือนเขาโอนมาพี่จอมขวัญ
โอนมาแล้วไม่ทักแชทมา

สี่คนนะ อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ นี่ไงสี่สี่คนพอดี
ไม่ค่ะเราเราไม่ได้สั่งค่ะเราขอเลยค่ะ

เพราะฉะนั้นถ้าใครฟังอยู่นะคะใครได้ฟังพอดแคสต์ก็กรุณา inbox ไปหา
ไม่ได้ตั้งใจจะ โกง จริงๆกายกับ เออ ไม่ได้ตั้งใจ

พวกเราอะค่ะมีกันอยู่ สี่ห้า คนตอนนี้จะ inbox ไปแทนนะคะ ในใน
ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมคนกินเมื่อเมื่อกลับมาเปิดเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ยอดเงินสดหน้าร้านลดลงค่ะ เห็นได้ชัดเลย
หรือเลือกที่จะใช้สาขาที่เปิดหน้าร้านน้อยลงไหม
พวกสาขาที่เป็นห้างที่เราเคยคิดว่าโอเคเราจะเปิดห้างนั้นห้างนี้ห้างนั้น
ตอนนี้ ล้มความคิดนี้หมดเลยครับ คือยังไม่ไม่กล้าไปกับห้างจริงๆตอนนี้นะครับ อ่า อ่าอ่า
เฮ้ยเท่าที่พี่ฟังมานี่จริงแล้วคือทั้งสองคนมีความรู้เรื่องธุรกิจมาเยอะแค่ไหนคะ
คำว่าธุรกิจไม่ใช่แค่แบบว่าเออรู้ทฤษฎีนะแต่เหมือนว่ารู้ว่าเฮ้ย
เวลาติดต่อห้างเราต้องเจออะไรบ้างเราติดต่อคนที่ทำบริการ ส่งส่งสินค้ารับส่งอาหารให้เราต้องเจออะไรบ้าง

คือมาลุยกันในช่วงปีปีกว่าๆนี้เลยเหรอ ใช่ ใช่

ทำไมตอนฉันอายุเท่าเขาฉันไม่คิดอย่างนี้วะ

การมีปัญหาเฮ้ยการการมีปัญหาอะไรกับอายุพี่ป่ะคะพี่แค่เกิดไวเฉยๆนะคะ การ ไม่ใช่ ไม่จะบอกจะบอกว่าถ้า
แบบผมแบบอายุเยอะกว่านี้ผมก็อยากจะแบบเอออยาก ไม่
แล้วก็แบบมีความท้าทายอะท้า

พี่อย่างเงี้ยพี่ก็จะแบบในอาจจะเป็นรุ่นคนที่แบบมาต้องการความมั่นคงต้องหา
แบบเรียนจบมาแล้วไปทำอะไรบริษัทไหน มั่นคงอืม
การงานต้องมีแบบเส้นทางที่ชัดเจนอันนี้ไม่มีปัญหา

ทีนี้ค่ะในส่วนของชีวิตส่วนตัวบ้าง

เพราะว่าแบบพอรุ่นของเรามันต่างกันมาก

เขาจะมีวิธีคิดมีวิธีการใช้ชีวิตที่แบบ

เรารู้สึกยังไงบ้างกับช่วงเวลาที่แบบ

อยากชอบรักใช่ไหมคะแล้วก็มันมีทั้งล้มเลิก
แล้วก็มันมีทั้งรุ่งและกำลังจะรุ่งมากเนี่ยมันสำเร็จมากกว่าที่เราวางแผนตัวเองไว้ไหม อืมคิดว่าสำเร็จมากกว่าที่ที่คิดไว้นะครับ
เหมือนอะเหมือนซานจบบัญชีมา

พี่ขวัญเราเรามีลูกค้า

อ๋ อค่ะเอาเฮ้ยอะไรวะอยู่ดีก็เศร้า อ่า สรุปก็คือไม่มีเพื่อนนะ เวลาเรา

คนที่เราไปรีวิวอะเราก็จะไปทำความรู้จัก

มีเพื่อนเป็นเจ้าของร้านอาหารแทนค่ะ อ๋อ ใช่
อาจารย์คุยเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะ

นะเราไปถึงนะกัน

จริงๆคือคือลูกค้ากลายเป็น

กลายเป็นว่าเราโชคดีที่เราเป็นเด็กครับ
เป็นเด็กเราก็เลยเราก็เลยฟังเขา
เราก็เลยแบบให้เขาสอนอะไรอย่างเงี้ย

ดูอย่างนี้เนาะ อ่า ค่ะแล้วซานเป็นไงบ้าง กับสิ่งที่ทำมาเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันก้าวกระโดดไหมชีวิตตัวเอง ใช่เขาก็เอ็นดูเขา ก็อยากสอนพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลึกๆตอนแรกตั้งแต่ตอนเรียนบัญชีแล้วค่ะ
อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ
คือทำแบบที่เรียนบัญชีเพราะว่าแบบอนาคตแบบต้องดูงบเป็นนะ
ฉันต้องไม่โดนใครโกงนะอะไรเงี้ย
ฉันต้องแบบอยากเป็นเจ้าอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้ว
แต่ไม่รู้ว่าธุรกิจอะไร เมื่อไหร่ยังไง อ่า
แค่แค่แบบเอ้ยอยากเป็นเจ้าของกิจการบางอย่าง
เพราะฉะนั้นความหนักหน่วงตอนนี้คือเป็นสิ่งที่อยากอยู่แล้วใช่ไหม

สนุกใช่ไหม รู้สึกแบบสนุกใช่ไหมคะ ใช่
แต่ไอเนี้ย สนุกไหม
คือแบบถ้าเจ็ดวันมันไม่ได้พักสักวันหนึ่งอะแบบมันมันเริ่มละ
เริ่มออกอาการแล้ว เริ่ม แบบไม่ส่ง งานไม่อยาก ไปไหนเริ่ม เริ่มดื้อแล้ว เริ่มออกอาการ นอนนอน อ๋ อ เออ
นอนเป็นผักกินกินไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยโห เป็น
กินไม่หยุด ทำไมซ้อมทำไมซ้อมนอนเป็นผักเร็วจังอะ นั่นอันนั้นพี่ต้องซ้อมนะ
แล้วซายมีมีเวลาที่เป็นเหมือนแบบการไหมคะว่าแบบ เฮ้ยเหนื่อยจังวะอะไรเงี้ยหรือแบบเอออยากพักบ้าง

บโผล่ไปแล้วร้านนวด โหโควิดนี่แทบแทบจะบ้าตายครับ
โทร มาระบาย ให้ฟัง มัน มันเครียดมากเลยนะฮะร้านนวดปิดอะ ไม่มีใครนวด อืมอืม
คือพอโควิด ไม่ใช่ว่าร้านเราปิดนะที่เครียด

คือวันๆมีแค่แบบทำงานสระผมแล้วก็ร้านนวดมีสามที่นี้แหละที่ไป อ๋
เพราะฉะนั้นพอปิดปุ๊บให้ร้านเราปิดดีกว่าใช่ไหมคะ
พูดถึงเรื่องของการทำงานแล้วเนี่ยนะคะถ้าสมมุติจะมีอะไรแลกเปลี่ยนกันได้ในฐานะ
คนที่แบบทำธุรกิจแล้วอายุน้อยๆล้มล้มเลิก
เลิกสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง

สำหรับคนที่อาจจะไม่ใช่รุ่นพี่แล้วแหละ
อาจจะเป็นคนรุ่นเดียวกับเราหรือรุ่นน้องเรา

ผมว่า ราคาถูกสุดเลยคือเจ๊งในกระดาษก่อน

คือมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่พวกผมอะ

คำนวณยอดขายอะถ้าขายได้

กระปุกเราจะได้กำไรเท่านี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้
มองไปมองมา เออเจ๊ง
มันไม่ใช่แค่ในกระดาษมันมันเจ๊งจริงๆค่ะ
เพราะว่ามีสั่งไปประมาณห้าหมื่นขวด
สั่งไปแล้วของอยู่ตรงหน้าแล้ว

แล้วก็มานั่งคิดเออว่ะเราจะขายด้วยราคาเท่านี้
ใส่นั่นนี่ นั่น เอาเกรด เคาน์เตอร์แบรนด์ค่ะ
คือแบบ เป็นคน ที่ไม่ ได้อินกับแบบโฟอืม แผนการตลาดยังไง
แต่ต้องมาขายตอนนั้นก็คือแบบทำไม่ได้

แล้วก็มีเรื่องอันนี้ที่พูดถึงการเจ๊งในกระดาษ

ไปจีบแฟรนไชส์แฟรนไชส์หนึ่งมาเปิดในไทย
แล้วก็วันก่อนเซ็นสัญญาฮะ
เราก็ไปต่อรองราคาอะไร

ไอ้คนที่ดีดตัวเลขแล้วบอกว่าเราเจ๊งแน่ถ้าขายโฟม

ถ้ามาไทยอะต้องขาย ร้อยยี่สิบ ขึ้นนะ

ปีที่สามคืนทุนนี่ถือว่ายาวไหม ก็ประมาณเราตอนนั้นก็คิดว่าเอ้ยเราประมาณ สามสิบ กว่าแล้
ของพวกเราสองคนก็ได้นะ แล้ว แบบเฮ้ยอ๋อ อืม
ทำไมถึงทำไมถึงต้องไปซื้อแบรนด์เขาทำไมไม่ทำแบรนด์ตัวเอง
คือตอนนั้นมันมีตอนนั้นคือเรียกว่ามีเงินเก็บพอจะลงทุนนะครับก้อนเดียว
ก้อนสุดท้ายแล้วพี่ขวัญถ้าซื้อของเขาเราก็ไม่ได้ทำแบรนด์ตัวเอง
คือได้แค่อย่างสุดท้ายละโฟมล้างหน้าก็ทิ้งไปแล้วใช่ไหมพี่ขวัญ
ตอนนี้ก็แบบเหลือก้อนสุดท้ายเราต้องเลือก อ๋อ
สุดท้ายก่อนไปเซ็นสัญญาก็คืนนั้นเลยครับนั่งดีดตัวเลขกัน
ทำไมมันชอบดีดอะไรตรงหน้าวะ มันไม่ดีดก่อนวะ ดีด
ดีต่อหน้าเขาด้วยอะดีต่อหน้าเจ้าของแฟรนไชส์ด้วยอะ
เขาก็ขายของไป แล้วก็ ติด เรียวมาก เออ
เขาเขาขายชานมเขาแล้วนี่นมเราดีอย่างนั้นมันน้ำตาลดีอย่างนี้
เราก็ดีดเลขต่อหน้าเขาเลยแล้วก็มองหน้ากัน
เจ๊งแน่ ไม่น่ารอด อ๋ อ
เพราะว่ามันมีบรรทัศน์หนึ่งพี่ขวัญที่บอกว่า
ถ้าเราทำตามเป้าหมายเขาไม่ได้ คือขยายสาขาได้ไม่ถึง
เท่าไหร่อะกี่สิบสาขาไม่รู้อะเขาจะปรับเรา สิบ ล้านบาท

แล้วคิดดูราคา ร้อยยี่สิบ จะขยายยังไงให้ถึง สิบ สาขาวะเนี่ย
อะไรเป็น จุดที่ เอ่อ อะไรเป็นจุดที่ให้ตัดสินใจ ทรายบอกมาเลยดี กว่า อะไรสำคัญกว่า พูด มาดีกว่ามันก็มันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆจนกระทั่งแบบตอนกลางคืนไงมี
ว่าเราสร้างแบรนด์เราเองดีกว่าใช่ไหมคะ การสร้างแบรนด์ตัวเองมันใช่ใช่ใช่
มีคู่แข่งจำนวนมากขนาดนี้
เงินเหมือนสำคัญสุด
แล้วก็ไข่มุกโชคดีที่ เราเราเราวางแผนกันมาค่อนข้างดีตอนตอนแรกอะครับ
แล้วเราได้ไปเราลงทุนกับโลโก้ค่อนข้างสูง

การการทำโลโก้ปุ๊บอะหยิบแก้วมาดูแล้ว ไม่คนเดียว
การทำโลโก้อะครับมันจะต้องมีการแบบ
ที่เขาจะออกแบบให้เราถูกใจได้ค่ะ
ต้องตอบคำถามเขาแบบเป็นหน้ากระดาษนะครับเรา

เพราะแบบไม่คิดว่าตัวเองจะสร้างมัสคอตอะไรได้
ไม่คิดเลยว่าแบบจะจะตั้งชื่อแบรนด์แล้วจะมีมาสคอตแล้วคนจะจำได้
แล้วสุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจไปลงทุนกับบริษัทที่ออกแบบ

กว่าจะเขียนเสร็จหนึ่งประมาณหนึ่งอาทิตย์

นึกถึงถ้าเกิดว่าเราไม่เขียนแล้วเราเปิดเลยอะ
ผมว่าป่านนี้ก็ยังเพิ่งถึงกระดาษใบแรกอยู่เลย
จากสามใบที่เราทิ้งไปครับ อื

ขายของเขานะคะไม่ได้ขายของดิฉันค่ะ
ตอนนี้ที่ร้านมีอะไรอย่างไรให้เราซื้อหารับประทานกันบ้าง

มี ก็มีมีชานมครับ
มันไม่กล้าขายของ

อะงั้นขายของคนอื่นไหมล่ะ อ่า

ไม่ต้อง มีมีเอางี้การชอบอะไรที่สุด
ผมชอบไข่มุกครับ เพราะว่าไข่มุก ทำเองตั้งแต่ผงแป้ง อ่า อื
โรงงานนี่คือสั่งแป้งมาเป็นกระสอบกระสอบ mix mix mix mix

ขึ้นเครื่องตีแป้งตัดไข่มุกหน้าร้านเลย อ่า
ร้านเราเป็นร้านแรกที่ทำแบบนี้
แล้วก็ตัวแป้งเราใช้สูตรแบบเป็นข้าวไทย อ่า

เราก็เลยแบบ เอาแป้งข้าวไทยมา เฮ้ย

ใช่เราก็เลยแบบลงทุนกับไข่มุกสุดๆเลยครับ
ก็ โรงงานนี้เกิดจากเกิดจากที่เราเนี่ยตั้งใจทำไข่มุกเนี่ยแหละ ม

แล้วก็คงจะแบบเฮ้ยต้องมีคนชอบเหมือนเราสิใช่ไหมคะแล้วมี
ขายน้ำแข็งได้ไหมฮะขายน้ำ แข็ง น้ำแข็ง ค่ะ น้ำแข็ง อืม

เพราะว่ามันอันนี้ค่อนข้างนานเลยกว่าจะได้น้ำแข็งตัวนี้มามันมันยาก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

มาเยอะ เอ้ย เออ

เราเยอะ เรา import มาปุ๊บพอเกิดโควิด ธุรกิจ import มันก็ อืม

พูดง่ายๆตุนไม่ทันไม่ขวัญตุนตุนไม่ทันตอนที่เขาจะไม่ส่งตุนไม่ทัน อืม
งั้นก็ใช้ของไทยละกันของคนไทยก็น่าจะดี

กำลังจะถามว่ามีรอยต่อไอ้การสะดุดไหมที่เราบอกเราเราเตรียมของไว้ตุนไม่ทันอะ
มันมีช่วงรอยต่อที่แบบเฮ้ยขาดบางบางบางบางอย่างไปไหม
ตอนนั้นรู้ว่าจะขาดเราก็เลยหาของไร่ชาเชียงรายมาเลยครับ

เพราะคนที่กินร้านเราทุกวันเขารู้แน่นอนเขาจับได้แน่นอนว่า

ทำไมแบบเดิมก็ดีกว่าอยู่แล้วอะไรเงี้ย ใช่ อืมนานาจิตตัง อ่าคนเราชอบไม่เหมือนกัน
ไหมอาจจะไม่มีก็ได้ป่ะ มีครับ มี ให้ซานตอบก่อนนะป่ะ
เป็นจังหวะที่ตอบเสียงดังกว่าการเป็นคำถามแรก

มันเถียงกันเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดให้บริษัทอะแล้วมัน
ซึ่งมันมันก็การเถียงมันก็เป็นเรื่องปกติความขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ย

คือแบบเถียงกันจนเป็นปกติจนไม่ได้คิดว่าแบบเรื่องอะไรแล้วอะพี่ขวัญ
คือเถียงต้องต้องต้องเถียงทุกวัน

ใช่เถียงเป็นปกติวันไหนคือแบบเฮ้ยแกไม่มีอะไรเลยเหรออะไร เงี้ย คือ สไตล์
สไตล์การทำงานมันจะต่างกันครับซานเนี่ยเขาจะเป็นสไตล์ที่แบบใช้อารมณ์
วันนี้ไข่มุกแข็งไปไข่มุกมันฮอมอะไรเกินไป
เขาจะใช้อารมณ์เป็นหลักส่วนของผมจะใช้เหตุผล อืมเป็นขั้นเป็นตอน อ่า

ก็อย่างเช่นอย่างอย่างไข่มุกแข็งไปอย่างเงี้ยครับ
ซานเขาจะบอกว่าเฮ้ยงั้นต้มเพิ่มได้ไหมอีก สัก อ่า
อีกสักสามนาทีได้ไหมต้มให้ไข่มุกมันนิ่มขึ้น
ของผมจะไม่ได้แล้วเพราะผมจะเอามาดีดตัวเลขเลยว่า

แล้วสุดท้ายเนี่ยชั่วโมงหนึ่งเราจะขายได้กี่แก้วกัน
ทำของ อร่อย แต่ผลิตไม่ทัน อ๋อ อ๋อ
แล้วลูกค้าก็รอนานสิ
คือเถียงกันแบบต่อยอดไปเรื่อยๆอะค่ะพี่ขวัญ อื
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ใครเป็นคนตัดสินคะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะลูกค้าเราก็ใช้อารมณ์ความรู้สึกในการตัดสินใจซื้อเนาะเพราะอ่า

แต่พี่ก็เข้าใจการนะไม่ทันแล้วการบอกไม่
อะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอารมณ์อะมันจะช่วยให้เราย่น เออเออ
ลาทั้งหมดได้ จนถึงตอนนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วนะคะมีอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากพูดถึงในช่วงที่แบบ
ยากลำบากที่สุดของการเริ่มธุรกิจนี้บ้าง
ในช่วงปีเสร็จที่ผ่านมาแล้วมันเจอวิกฤตวิกฤตทั่วโลกอะค่ะ
แต่ว่าจุดที่ยากลำบากที่สุดของเราคือตรงไหน

เป็นจุดตัดสินใจว่าเราจะลงทุนกับระบบดีไหมอะค่ะพี่ขวัญ
คือการลงทุนกับระบบมันใช้เงินก้อนใหญ่
สมมติจากที่แบบเราทำกันแบบสิบคน

เงินก้อนมาลงทุนกับระบบมันแบบมันเยอะมากอะ อืม อืม ตอนนั้นคือ
ที่ยากคือจะทำดีไหม จะ ลงทุน ตรงนี้ ไหมใช่ไหม ใช่ จะ ทำดี ไหม
คะ ซึ่งสุดท้ายก็ อ่า อันนี้ใช้เหตุผลแล้วถูกไหม อืม ทำ ต้องลงทุน

มันจะแบบเฮ้ยเราจะไม่ได้เข้าห้องน้ำ อ๋อ

แล้ว พวกผมไม่มีความรู้อะไรเลย อ่า

มันจะต้องไปหาความรู้กันเพิ่มก็ อืม
เป็นช่วงที่สนุกอย่างหนึ่งแต่ก็ลำบากเพราะว่ามาเข้าครัวเองอะครับอืมแปลง หลังบ้านเป็นเป็นครัว แล้ว อืมไอ้สตูแบร์ฮักนี่แหละพี่ขวัญ จนกระทั่งแบบเพื่อนบอกว่าพี่ไปเช่าที่อื่นเถอะ พี่ไอ้คนไอ้ทีมงาน ไม่ไหวละ
ที่อยู่ไปหาคนบอกพี่ไปเช่าไหมแบบแบบในนั้นมี
แป้งอะไรอย่างเงี้ยถ่าย ทำไม่ได้เลย ใช่ เออ

เพราะว่าซานมันซานมันรสชาติผ่านยาก
พี่ขวัญแบบชาเวลาชิมทีใช่ไหม

กินยี่สิบห้าเจ้าว่าแบบอะไรอร่อยสุด
แล้วคิดดูกิน ศูนย์เปอร์เซ็นต์

ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีก ยี่สิบห้า เจ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีก ยี่สิบห้า เจ้า
แล้ว ต้มแบบแต่ละดาฟก็ต้มไม่เหมือนกันอีกอะไรอย่างเงี้ย อ๋ออ๋อ
บางทีเคาะสุดก็ไม่ได้เลือกที่อร่อยที่สุดนะพี่ขวัญ
เราก็ต้องเลือกที่แบบ กินปุ๊บเอ๊ะมันเขาจะไม่คิดถึงร้านนั้นอะ อืม อ๋อเอ่

อร่อยที่สุดแต่ว่าอร่อยที่สุดของของเขาอะนึกถึงเราหรือเปล่า
เฮ้ยกลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นตัว ของร้านแบรนด์ นั้นนี่หว่า เราต้องเออ
เราต้องไม่ เหยียบเท้าคนอื่นด้วย อ๋ ออ๋อ
เพราะเรามาทีหลังถูกไหมเราก็ต้องทำให้แตกต่าง

ช่วงนั้นก็ท้องผูกกันหลายสัปดาห์อยู่ครับ โอ้

เอ๊ะสองคนนี้มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย
อยู่หลายรอบทีเดียวในการสัมภาษณ์สงสารน้องจังเลยค่ะ ไม่

ไม่จะบอกว่ามันกินชาชาครับ

มันก็เหมือนกาแฟ เหมือนเหมือน เหล้าเหมือนอะไรอย่างเงี้ยมันแบบอ๋ออ๋อ
คืออะไรก็ตามที่กิน overdose มัน side effect หมด
ก็ชาร้านเขานะคะ ทำได้ใจใช้ร่างกายแลกเลยค่ะ

คุณผู้ฟังก็กรุณาไปอุดหนุนน้องๆด้วยนะคะ

ถ้าเข้าเดี๋ยวมากันใหม่เนาะ

ถ้าเข้าตอนนั้นหยิ่งหยิ่งใส่พี่เลยนะ หยิ่งใส่พี่เลยนะ ยิงเลยใช่ไหมฮะได้
หวานสองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่กิน หวานสองร้อย การเกลียดถูกไหมเออตอนแรกว่าจะสุดท้ายแล้วขอขออีกสักหนึ่งคำถามค่ะ ถ้าสมมติคนที่แบบ ครับ

โควิดนะอาจจะเป็นคนที่แบบมันล้มลุกคลุกคลานอยู่หลายรอบอะจนแบบไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆ

นี้ไหมแต่เราก็อยากนะแต่ว่าเราล้มหลาย
รอบจังอย่างเงี้ยนะคะแล้วเมื่อไหร่มันจะสำเร็จสักทีอ่าหรือแม้กระทั่งคนที่เจอโควิดแล้วแบบมันล้มแรงมากจนแบบไม่รู้จะกลับ
มายังไง หรืออาจจะล้มไปเลยก็ได้ มีอะไรแบบ บอกเพื่อืม
พื่อนๆหรือว่าคุณผู้ฟังที่แบบอยู่ในภาวะแบบนี้ไหมแลกเปลี่ยนกัน
กำลังใจอะสำคัญที่สุดซายมีรุ่นพี่คนนึงเขาแบบบอกซานว่าแบบ
ธุรกิจเขาไม่มีภาพอันเจ๊งหรอก

ก็ไม่รู้ก็ยอมรับว่าไม่รู้แนะนำหน่อยค่ะหนูต้องทำยังไงบ้าง
ก็ถามเขาไปตรงไม่ได้กลัวเขาจะคิดว่าเราโง่

รู้อยู่แล้ว เออ อืม
แล้วการล่ะคะสำหรับคนที่แบบท้อๆอยู่ตอนนี้
ผมว่า เรา หลายคนที่แบบที่ผมเคยเจอในชีวิตนะครับ
ผมจะ สังเกตหลายๆคนจะเอาขีดจำกัดอืม
ทางทางด้าน ฐานะครอบครัวด้านการศึกษาของตัวเอง
มาเป็นมาวางเป็นบรรทัดให้ตัวเองแบบไปต่อไม่ได้อะ อืม

เฮ้ยฉันมีขีดจำกัดอย่างนี้ฉันมีขีดจำกัดอย่างนี้อย่างนี้อย่าง นี้อะไรเงี้ย อืม
ผมจะบอกว่าจริง ๆ คนเรามันแบบ ถ้าเราคิดว่าเราเราไม่มีขีดจำกัดอะ
มันก็ทำได้หลายอย่างอย่างผมอย่างเงี้ยจบ ไม่ได้บางทีไม่ได้ตบตรงสาย YouTube
ก็มาตัดต่อวิดีโอใช่ไหม ซานอย่างเงี้ยจบบัญชีมาเป็นยูทูบเบอร์รีวิวสายกินอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่า
คือแบบถ้าเรามัวมาแต่เอาขีดจำกัดมาวัดว่าเฮ้ยฉันไม่ได้จบนิเทศ
ฉันทำ YouTube ไม่ได้ ฉันไม่ได้จบบริหารธุรกิจ ฉันทำธุรกิจไม่ได้
ผมว่าถ้าเราเอาพวกนี้ขีดจำกัดมาวัดอะเราจะไปไหนต่อไม่ได้ อื
จริงนะจริงนะ หลายๆเรื่องคือแต่ว่าอย่างพี่ฟังแล้วพี่แบบโอ้โหตอนเราอายุเท่านั้นอืม
เราตั้งหน้าตั้งตาเป็นลูกจ้างมากเลย จริงๆนะคะตอนนั้น

ใช่ใช่แต่ว่าคือจะบอกว่ามันก็ขาดความสนุกหรือว่าบางอย่างที่แบบเราอยากจะลอง
เราก็แบบเราก็ปิดกั้นตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่ลองดีกว่าอย่างนี้นะคะอันนี้แชร์ได้
เพราะว่าแก่แล้วก็ไม่อยากให้คนเป็นเหมือนเราว่าแบบเฮ้ยรีบทำค่ะ รีบล้ม
รีบ ลุกใช่ไหม คะ เออ ล้มได้ไม่เป็นไรหรอกนะคะแต่ว่าก็อย่างที่การบอกคือ อืมอ่า ใช่ ใช่
จริงต้องยอมรับทุกคนมีขีดจำกัดไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน
แต่ก็เข้าใจที่การบอกเช่นเดียวกันว่าแบบเอ้ยขีดจำกัดบางอย่างมันอาจจะต้องหาทาง
แก้ไขมันไม่ใช่มีแล้วแบบต้องไปทางที่มันแบบถูกจำกัดเท่านั้น
ลองหาทางอื่นที่แบบมันแทนกันได้ไหมมันอ้อมไปหน่อยได้ไหมหรือมันอาจจะช้าหน่อยได้ไหม
อะไรอย่างนี้นะคะซึ่งวันนี้ที่เราคุยกับเขาเราไม่ได้เน้นยูทูบเบอร์นะคะ
เพราะว่าสองคนนี้งงอยู่ค่ะ ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ต่อไปดีไหมนะคะ งงอยู่
แต่เราเน้นว่าเขาเป็นคนขายชาที่ว่าลำไส้มีปัญหามาตลอดปีนะคะ
ก็ให้กำลังใจน้องด้วย แต่ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับอันนี้ นะ ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว หมายถึงว่า มีมีปัญหาในชีวิตเรื่องลำไส้ถูกไหมคะ มันมีปัญหาตั้งแต่ก่อนทำชาแล้วซัน ใช่
จะบอกว่าความทุ่มเททำให้แบบเออมันจนมาถึงวันนี้ที่สำเร็จนะคะ
แล้วก็ส่วนเขาจะมีอะไรให้ให้ดื่มให้กินอีกก็ไปติดตามได้ที่ร้านเขานะคะ
วันนี้เป็นเป็นความสนุกมากนะคะ เพราะว่าจริงๆเราเห็นบทบาทเขาใน YouTube
เราก็รู้สึกว่าเออเขาสนุกแล้วแต่ว่าเราไม่ได้อาจจะยังไม่ได้เคยนั่งคุยจริงๆจังๆขนาดนี้
ตอนทำธุรกิจใช่ป่ะ ว่าแบบมันมีมุมแบบนี้ด้วยเนาะนะคะ ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่แบบมุมที่แบบสนุกนะคะแต่ว่าพอเจอปัญหา
โดยเฉพาะเจอโควิดเข้าไปไม่ว่าจะเจอมากเจอน้อยยังไง
มันก็เป็นโจทย์ที่แบบทุกคนต้องเจอเนาะนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยที่เอามาให้กิน

วันนี้ขอบคุณมากเลยที่มาเล่าให้ฟัง

สัปดาห์หน้านะคะ อี พี สิบเอ็ด นะคะของจอมคุยกับจอมขวัญ
จัดแขกมาแล้วค่ะเราจะคุยกับอีกหนึ่งคนที่
เราไม่แน่ใจว่าเขากระทบมากไหม
เพราะว่าหนึ่งกลุ่มคนที่เข้ามาเกี่ยวในโควิด
ในช่วงแรกๆนะคะที่ค้นพบว่าในประเทศไทยเนี่ย
กลัวว่าจะเกิดการระบาดเยอะก็คือที่สนามมวย
แล้วคนนี้เป็นนักมวยแพงด้วยค่ะต่อยทีแพงด้วยนะคะ
ในสัปดาห์หน้าเราจะคุยกับรถถังจิตเมืองนนท์
ถูกค่ะรถถังคือชื่อค่ะรถถังจิตเมืองนนท์
นักมวยค่าตัวเรือนล้านนะคะ เราพบกันใน อี พี หน้า อี พี สิบเอ็ด

วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ